Te acabai.
เหมือนจะได้ปริญญา
น้องอยู่ยืนสู้ชีวา
พระไหว้ผู้สร้างไว้
จับมือประคอง
ขอร้องอย่าได้เปลี่ยนไป
อ้ายคือปริญญาใจ
น้องจึงยิ้มได้วันนี้
ถูกใจกองเชียร์ในนี้มากนะฮะ
ชื่นใจมากเลยค่ะ เหมือน
จะเป็นความจริงค่ะ คืออะไรคะเหมือนจะเป็นความจริง เหมือน มันจะร้องได้จริงๆค่ะ
จะร้องได้จริง ร้องได้สิครับ เป๊กดูคุณเฉลียวอยู่ตลอดเวลาร้องเพลง
นี่เวลาตอนที่เปล่งเสียงมีการดีดตัวขึ้นแล้วกำมือแน่นจิกเท้าแน่น เหนื่อยขนาดไหนตอนร้องเพลง เหนื่อยมากแน่นหน้าอกด้วยค่ะ

แต่ก่อนนี้ร้องเพลงให้เขาฟังบ่อยไหมครับ
แต่ก่อนเคยร้องเพลงบ่อยค่ะ
ร้องกล่อมเขามั่งอะไรอย่างนี้ไหมร้องไหมฮะ

ตั้งแต่ยังไม่ได้ป่วยนี่คือ ร้องเล่นประจำค่ะ
คุณเฉลียวเลี้ยงลูกยังไงอะคะทำไมลูกดี
อย่างลูกเราเอาลูกเป็นเป็นเพื่อนก็ได้เป็นเพื่อนเล่นก็ได้อะไรแบบนี้ไม่ไม่
ไม่เครียดไม่ทำให้เขาเป็นแบบว่าบังคับอะไรประมาณนี้
เราต้องพูดค่อยพูดค่อยเป็นค่อยไปอะไร
เราจะไม่แบบว่า
ดุด่าตีอะไรประมาณนี้เราไม่เคยทำ
ยามลูกมีทุกข์ใจลูกก็ปรึกษาแม่ได้นะทุกอย่าง
แม่เป็นแม่ก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้เป็นที่ปรับทุกข์ได้ทุกอย่างค่ะ
เอาละครับ เฉลยกันเลยดีกว่า
เพื่อที่จะได้ไปได้เรื่อยให้ถึงเพลงที่ห้าให้ได้ที่ตั้งเป้าไว้นะครับแปดหมื่นบาท
เพลงที่สองนะครับ มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเฉลียวร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเฉลียวร้อง

ร้องได้ให้ล้าน

และนี่คือเงินก้อนที่สองในรอบสิบสี่ปีของคุณเฉลียว
ที่ทำได้ด้วยตัวเอง
ตอนนี้รับแล้วค่ะสองหมื่น
จากผลงานของคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับปริญญาใจ
ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของเธอเลยนะครับ
หมื่นบาทอย่างน้อย
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากคุณเฉลียว
คุณเฉลียวสามารถทำให้ลูกที่เขา

ทั้งของคุณพิมแล้วก็ของคุณแม่

แต่ต้องทำอะคุณแม่เขาก็สู้กลับแล้วเนี่ย

ก็สู้กลับไป คุณแม่คุณเฉลียว

ภูมิใจกับตัวเองนะคะตอนนี้ทุกคนเนี่ย

ดูดดื่มและซึมซับความรู้สึกตรงนี้ไปค่ะนะคะ

เวลาหมดให้พักก่อนเถอะ

เขาก็จะรักแม่เขาเหมือนกัน

ก็ยังมีพี่สาวที่แสนดี

คุณเฉลียวก็ยังมีทั้งลูกมีทั้งพี่สาวที่ดีนะครับ

หลายคนไม่มีแบบนี้นะฮะอยู่ตัวคนเดียว
มาเป็นกำลังใจให้กับคุณเฉลียวได้ต่อนะครับ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

หรือเลยไปถึงหลักแสนหรือไม่นะฮะ
วันเสาร์และวันอาทิตย์ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

ตอนนี้เป็นหนี้อยู่แสนห้าค่ะ

ทกศค่ะเราเราป่วยหนักเราไม่มีเงินรักษา

เขาใช้มารักษาตัวเองมาเรื่อยเขาก็หมดไป
คือคำว่าเงินแสนห้าเนี่ยมันก็ดูเยอะนะ
แต่ถ้าพูดถึงว่าแสนห้าเนี่ยล้างไตได้สิบครั้ง
ได้สิบเดือนเท่านั้นเองนะ สาววลินวันนี้ต้องกินน้ำตา
พระหนุ่มอุบลไม่มา แห่เทียนพรรษามันดังปีก่อน เขาจากไปแล้ว กับผู้สาวสกลนคร